ตอนนี้มาดูที่สมุทรประการหน่อยละกัน

เวลาขึ้นสองแถวบางทีมันจะมีจังหวะที่แบบเลี้ยวรถ
แล้วเรารู้สึกจะเหวี่ยงจะโดนเท
บางทีถือของมั่งอะไรบ้างไม่ได้จับอะไรไง
ใช่พี่เบิร์ตแล้วเหตุการณ์นี้เกิดกับคุณป้าวัยห้าสิบปี

คนขับไม่รู้แล้วก็ขับต่อไปด้วยค่ะ

แต่ว่าลูกศรที่ชี้เห็นไหมจังหวะนี้ค่ะ
คือร่างของคนร่วงลงมาที่ถนนนั้นน่ะ
แล้วสองแถวไม่ได้จอดเลยไปเลย
นี่สองแถวเขายังขับต่อไปอีกเป็นกิโลนะ ครับ

พี่จอดทำคนร่วงลงมา

กล้องวงจรปิดมองไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่
ตรงนี้ตรงปากซอยแพร่กษาสิบสามที่สมุทรปราการค่ะ

แล้วคนขับรถสองแถวยังขับไปต่อนะ
ส่วนตอนนี้อะไรตอนที่กู้ชีพกู้ภัยมาช่วยประถมพยาบาล
นำคุณป้าคนเจ็บคุณป้ามาลีวัยห้าสิบปีส่งโรงพยาบาล
แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะทางลูกชายของคุณป้าคือนายมงคล
บอกว่า เนี่ยได้นัด นัดคนขับรถสองแถว
ชื่อว่าในต้นดาศรีมาไกล่เกลี่ย
ต่อหน้าตำรวจที่สพบางปูเลย
เล่าให้ฟังแบบนี้แม่ผมเนี่ยนะปกติ
แกก็ใช้บริการรถสองแถวสายนี้ประจำแหละ
วันที่เกิดเหตุมีผู้โดยสารอยู่บนรถด้วย
อยู่บนรถสี่คน แล้วแม่นั่งอยู่ที่เบาะท้ายรถ ครับ
แต่จังหวะนี้คุณผู้ชมต้องฟังดีนะ

คือจังหวะนั้นนะคะสองแถวตีวงเลี้ยวแล้ว
แรงเหวี่ยงของรถอะเนาะแม่เองก็เสียหลัก
แล้วก็หล่นจากเบาะมากลิ้งลงมาตกมาจากท้ายรถนะคะ
คนขับก็ขับไปเลยเพราะคนขับเขาบอกเขาไม่รู้
นี่อาการของแม่เป็นยังไงบ้างถามลูกชาย
ลูกชายบอกว่ายังมีแผลที่หัวขาบวมแล้วก็ตามเนื้อตามตัวเนี่ยถลอก
ทีนี้ฟังฝั่งลูกชายของคนเจ็บแล้ว

ในต้นบอกว่าผมไม่เห็นจริงว่าผู้โดยสารตก
ผมก็ขับต่อไปประมาณสองสามโล
รถกระบะตีคู่มา ที่แรกผมก็ ตกใจว่าผมก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมวนไป

ทำไมกระบะตีคู่เหมือนกับจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่ง
เขาตะโกนมาบอกว่ามีคนตกจากรถผม
ผมก็จอดรถแล้วไปถามผู้โดยสารที่นั่งอยู่บนรถ

เวลาที่ขึ้นสองแถวนึกภาพตามนะคุณผู้ชม
พอขึ้นสองแถวต่อให้หันหน้าเข้าหากันก็จริง
นั่งก็จริงแต่ทุกคนก็จะโฟกัสอยู่กับมือถือของตัวเอง

ป้ามาลีไม่โอ๊ยช่วยด้วย

แม้ว่าคนจะก้มมือถือ
้มดูมือถือหรือก้มทำอะไรก็ตาม

คือคือน้ำแข็งอะ ก้มหน้าเข้าใจว่าทุกคนโฟกัสมือถือแต่
เรื่องเสียงมันจะไม่กึกกัก
ป้าจะไม่อ้อยช่วยด้วยหรืออะไรอย่างนี้เลยเหรอ

ทีนี้ค่ะคือพอพอเป็นแบบนั้นเนี่ยนะ

แล้วหลังจากส่งผู้โดยสารหมดแล้วก็วนรถกลับไปดู

แต่ตัวในต้นคนขับสองแถวบอกผมไม่ได้หนีนะ
และผมยินดีรับผิดชอบค่ารักษาตามกำลังที่ผมมี
แต่เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหากับนายต้นคนขับสองแถวนี่แหละ
อันนี้เดี๋ยวต้องสอบพยานแวดล้อมอีกครั้งหนึ่ง

ตอนจังหวะที่เขาขับต่อไป สองสาม โล มันมีจังหวะเขาจอดไหม ครับ
ผู้โดยสารชุดเดิมลงไหมชุดอื่นขึ้นมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แล้วเป็นจังหวะที่เขาไปถามแล้วผู้โดยสารไม่เห็นหรือเปล่าค่ะ
แต่หวังว่าคุณแม่มาลีจะไม่เป็นอะไรมากนะ
ก็ต้องเตือนกันไว้หน่อยคือนั่งสองแถวมันไม่มีคาดเข็มขัดนิรภัย
เออก็ต้องหาที่ยึดก่อให้มั่นเลยนะคุณผู้ชม